ราชเนี่ยอันนี้ปัญหาซ้ำซากเลยค่ะ

นี่อุโมงลอดทางรถไฟทางคู่

กลางอุโมงทางลอดใต้ทางรถไฟ

ชุมทางจิระขอนแก่นที่อำเภอบัวใหญ่

ในพื้นที่เนี่ยคือก่อนหน้านี้เกิดฝนตกหนักนะคะ

ก็เลยทำให้ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าสุริยาค่ะ
คุณผู้ชมต้องหนีตายออกมาจากรถ

คืนนั้นเจ้าหน้าที่ไปให้การช่วยเหลือนะคะที่สุดแล้ว

คือถ้าเกิดว่ามองจากปากทางลอดอุโมงดูไม่รู้เลยนะ

ทีนี้พอทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยพบว่าระดับน้ำมันลดแล้วนะคะ

แต่ตอนนั้นไม่พบคุณสุริยาผู้ประสบเหตุน้ำท่วมแล้ว
ไปพบกับคุณนางนางทองม้วน

ลูกชายขับรถมาจากจังหวัดชายภูมิ
จะกลับบ้านที่อำเภอบัวใหญ่ที่โคราช
ไม่ทราบว่าในอุโมงตรงนี้มันมีน้ำท่วมขัง

คือลักษณะมันเป็นทางเลี้ยวหักศอก

ชายขับรถลงไปปุ๊บถอยขึ้นไม่ทันถูกกระแสน้ำพัดลงไป
บอกว่าลูกชายเปิดประตูว่ายน้ำหนีตายออกมาได้ทัน
ใช่ส่วนสาเหตุที่ทำให้น้ำท่วมทางลอดอุโมงตรงนี้
ก็ยังเหมือนเดิมซ้ำซากมากปัญหาเดิมมาก
คืออะไรรู้ไหมนอกจากในพื้นที่จะฝนตกหนักแล้ว
ปัญหาหลักเลยคือเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติไม่ทำงาน

มันเสียมานานแล้วเคยคิดจะซ่อมบ้างไหมคะ
เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เคยคิดจะซ่อมบ้างไหม
นี่ค่ะก็เลยทำให้น้ำฝนที่มันไหลรวมกันจำนวนมาก
มันไหลไปรวมกันตรงนี้แหละทางลอดใต้อุโมง
ชาวบ้านบอกว่าแถวนี้เขารู้กันดี

ก็เลยไม่มีใครใช้ทางลอดอุโมงตรงนี้
แต่คนต่างพื้นที่ไงเขาไม่รู้ไง

เห็นไหมทางหักศอกแบบนี้ลงมาปุ๊บปากทาง

ข้างในอะ น้ำแล้วไม่ทันแล้วก็อยากแก้ปัญหาสักทีนะ มันไม่ทัน
อยากให้แก้ปัญหาสักทีเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติเสีย

และยิ่งใช้คำว่าอัตโนมัติด้วยเนี่ย
คือมันต้องทำงานอัตโนมัติ

เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ไปตรวจชาวบ้านก็ไม่รู้
และที่สำคัญโคราชเหตุการณ์แบบนี้หลายจุดแล้วนะฮะ
จำได้ไหมในเมืองแบบนี้เลย
ครับยังไงฝากดูหน่อยนะฮะ